วันอาทิตย์เนี่ยหลายคนก็หยุดอยู่บ้านเนาะไม่ได้ทำอะไร
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะพี่บุ๋มปนัดดาไม่หยุดจ้ะ
นี่ไปที่นี่เลยนะคะ เออ ถูกต้องคุณผู้ชม ไปนี่เลยค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ หยุด ไม่หยุด
เพื่อนำอุปกรณ์การเรียนแล้วก็กีฬาค่ะแถมด้วยไอติมไปแจกให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านหนองเขียว
บุ๋มนะคะได้แชร์เรื่องราวสุดซึ้งเอาไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
ว่าได้มีโอกาสเจอลูกสาวบุญธรรมคนแรกที่ตอนนี้เป็นคุณครูบนดอยชื่อว่าครูแนน
ซึ่งพี่บุ๋มค่ะดูแลมาตั้งแต่ปสามแล้วนะผ่านมายี่สิบปีคุณผู้ชมค่ะ
จากเด็กกระเหลี่ยงตัวน้อยนะคะจนมาเป็นคุณครูของเด็กค่ะ
บุ๋มบอกเลยนะคะว่าภูมิใจมากได้เจอกันครั้งนี้ก็เลยแบบขอกอดกันแน่นแบบนี้ซะหน่อยคุณผู้ชม
น่ารักนะเป็นภาพที่เราแบบประทับใจนะคะนะงานนี้ค่ะพี่บุ๋มนะยังเล่าเรื่องราวความน่ารักนะ
ที่ตอนไปมอบให้กับน้องนะคะไปมอบไอติมไปมอบของต่างนะเด็กที่อยู่บนดอยเนี่ยปีปีนึงเนี่ย
จะมีโอกาสได้กินไอติมเนี่ยน้อยมากเลยให้คุณทายปีหนึ่งได้กินกี่ครั้ง
ไม่รู้น่าจะไม่ได้กินอะครั้งสองครั้ง ยากมากประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นถูกต้อง
เพราะขนขึ้นไปเนี่ยลำบากมากกว่าจะขนขึ้นไปทำไงละลายค่ะ
คราวนี้พี่บุ๋มนะคะเลยจัดให้แบบเต็มที่เลยถึงแม้จะเลอะเทอะไปบ้างค่ะแต่ก็เห็นแล้วคุณผู้ชม
มันมีความสุขอะค่ะแล้วก็แต่ละคนนะมารับไอติมอย่างน้อยนะไม่ต่ำกว่าสองรอบ
บางคนเนี่ยอร่อยจัดมากันเลยจ้ะห้ารอบไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งการลงการลงพื้นที่ที่จังหวัดแม่ห้องศรครั้งนี้นะคะพี่บุ๋มเองเนี่ยก็ในฐานะประธานองค์กรทำดี
ถือว่าขึ้นไปแม่ห้องศรครั้งนี้คุ้มมากๆเลยนะคะทั้งไปเยี่ยมเด็กๆด้วยนะคะ
รวมไปถึงนี่บุคลากรทางการแพทย์ก็ยังคิดถึง
ใช่นี่พี่บุ๋มทำมาตลอดนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมีกระแสแล้วเพิ่งจะมีข่าว
เพราะก่อนหน้านี้ฉันก็รายงานข่าวมาตลอดเพิ่งจะรายงานข่าวไปว่าพี่บุ๋มเพิ่งจะรับลูกบุญธรรมมาอีกหนึ่งคนด้วย
จริงเขามีลูกบุญธรรมเยอะนะพี่บุ๋มอะ